ส่วนเหตุที่สองวันก่อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่
รถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์แล้วลาก
ลากไปไกลตั้งหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ
แล้วมีผู้บาดเจ็บ๑ผู้เสียชีวิต๑
วันนี้เนี่ยเขามามอบตัวแล้วโอ้โห

ทับซัดรถลอยขึ้นมาเลยนะฮะ
นายนรงมหาชัยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ชาวบ้านตะบนบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา

เข้ามอบตัวครับแล้วแสดงตัวว่าเขาเนี่ย
เป็นคนขับรถกระบะมิซูบิชิไทรตันสีฟ้า
ทะเบียนต่อเต่าททหารหกเจ็ดแปดห้ากรุงเทพ
มหานครคันเกิดเหตุเนี่ย
พุ่งชนรถจักรยานยนต์บริเวณถนนหน้าวัดท่าการร้อง
ถนนสายบ้านป้อมวัดกษัตราธิราช
ช่วงบริเวณโค้งหมู่ห้านะครับ
ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยา
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพครับแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
จากกล้องวงจรปิดนะฮะขออภัยครับ
จากกล้องหน้ารถนะครับณจุดเกิดเหตุของพลเมืองดี
เห็นชัดเลยว่ารถกระบะเนี่ยชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ทับทับร่างคนขับคนขี่นะฮะ
แล้วก็คนซ้อนเนี่ยลากไปกับพื้นถนนเนี่ย
ระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
จักรยานยนต์หลุดออกแล้วเขาก็ขับหนีไปเลยคราวนี้
นายนรงเนี่ยให้เหตุผลบอกว่าที่ขับหนีเนี่ย
เพราะตกใจตกใจแล้วกลัวด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากในชีวิตไม่เคยประสบอุบัติเหตุเช่นนี้มาก่อน
อยากจะขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตระบาดเจ็บด้วยนะครับ
และการเข้ามอบตัวของเขาเพราะว่าเขาเครียด
เขายอมรับผิดทุกอย่างฮะ
ก็หลบหนีไปก่อนหรือยังไงตอนนั้นแล้วคิดยังไงตอนนั้นอะ ตกใจมากครับกลัวสุดขีดในชีวิตไม่เคย แต่เราก็เลยตกใจก็เลยขับรถกลับไปก่อน อ๋อแล้วแล้วหลังจากนั้นพี่พี่ก็กลับมามอบตัวเหรอ อ๋อเพราะว่ายังไงครับถึงถึง ไม่เคยเลย สายญาติว่าเราต้องมารับผิดชอบ อ๋อก็เลยมา ขณะที่ผู้เสียหายนะครับคือลูกชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าเขาเนี่ยเกณฑ์ทหารอยู่ที่สระบุรี
รู้ข่าวตกใจมากตกใจแล้วก็เสียใจ
ไม่ขอให้อภัยผู้ก่อเหตุครับ

เพราะมีประชาชนแจ้งเบาะแสว่าเขามีอาการเมา
แล้วก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุก็มีเหตุเฉียวชนมาก่อนแล้ว
ส่วนลูกสาวของผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้พ่อยังอยู่ไอซียู
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอด้วย
มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุเมาแน่แล้วก็ไม่จอดช่วยเหลือด้วยครับ